ก่อนจะไปข่าวต่อไปต้องถามทั้งสองท่านก่อนว่า
อยากได้เบอร์มือถือเลขสวยบ้างไหมครับเช่น

บางทีก็อยากดูเลขที่มันเป็นมงคลด้วยนะ
อาจจะไม่ต้องเลขเรียงกันแต่รวมกันแล้วได้เลขมงคลก็ดี

ส่วนตัวดิฉันไม่อยากได้เลขที่สวยมาก

ถูกต้องกำลังจะบอกวันนี้เขาประมูลกันไป
ราคาเริ่มต้นคุณผู้ชมหกล้านบาท

เริ่มต้นนะครับแล้วก็เคาะไปวันนี้สูงสุดที่ แปด ล้านกว่าบาท

แต่นี่คือเบอร์โทรศัพท์เลขสวยเท่านั้นนะครับ
วันนี้เป็นการประมูลเบอร์เลขสวย
ครั้งแรกในไทยคุณผู้ชมเสร็จสิ้นไปแล้ว

มีการประมูลไปเพียงเก้าเบอร์เท่านั้น
และได้เงินเข้ารัฐเกือบ ห้าสิบแปด ล้านบาท
การประมูลครั้งแรกได้เงินไปเกือบ ห้าสิบแปด ล้านบาทเยอะมากๆนะครับ
โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชได้เปิดประมูลเบอร์โทรศัพท์มือถือเลขสวย

มีผู้สนใจร่วมประมูลทั้งหมดสิบราย
โดยใช้วิธีการแบบยกป้ายเสนอราคานะครับ
เช่นเดียวกันกับการประมูลรถยนต์ทั่วไป
ซึ่งผู้เข้าร่วมประมูลก็แข่งขันกันเคาะราคา
เพื่อชิงเบอร์สวยกันอย่างคึกคักทีเดียวครับ
วันนี้เริ่มประมูลกันเก้าโมงเช้า
แล้วก็เริ่มเปิดประมูลหมายเลขเป็นเลขสวย สิบหก หมายเลขครับ
ในกลุ่มของหมายเลขโกนะฮะหรือว่าเบอร์ทองนั่นแหละ
มีเลขแปดตัวเหมือนกันจำนวนสิบสี่เบอร์
เช่น ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ครับ
กำหนดราคาเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปเบอร์ละหกล้านบาทนะฮะ
แล้วก็เคาะเพิ่มขึ้นครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็กลุ่มเบอร์แพทินัมหรือว่าเลขเก้าตัวเหมือนกัน
เบอร์ได้แก่ ศูนย์ แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด และ ศูนย์ เก้า
เลขนี้แพงหน่อยเริ่มต้นที่ยี่สิบล้านบาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นเหรอคะ ยี่สิบ ล้านบวกอีกนิดนึงนี่ได้เฟอร์รารี่ได้ลัมโบกินี่
ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็มีการเคาะขั้นต่ำในครั้งละห้าหมื่นบาทนะครับ
หลังจบเขาราคาประมูลนะครับตอนสิบโมงครึ่งของวันนี้
ก็ใช้เวลาการประมูลสักประมาณชั่วโมงครึ่งก็ยังคงมีเบอร์เหลืออีกประมาณสองกลุ่มหมายเลขนะครับ
ไม่มีผู้ประมูลเพราะว่าก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะครับค่ะ
ในกลุ่มนี้มีผู้สนใจเคาะราคามากที่สุดคือ
ผู้สนใจร่วมแข่งขันยกป้ายราคาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด นะครับ
เคาะประมูลไปสูงสุดแปดล้านหนึ่งแสนบาทนะฮะมีการเคาะไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้ง
รองลงมาก็คือเบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า ห้า ห้า ห้า ห้า ห้า ห้า จบที่ราคา หกล้านเก้าแสนบาท
เคาะกันไป เก้าสิบสอง ครั้งทีเดียวนะครับ
จบการประมูลทั้ง สิบหก หมายเลขก็มีผู้ประมูลทั้งหมดไป เก้า หมายเลข
รวมมูลค่าที่นำเงินส่งเข้ารัฐทั้งหมดนะครับ ห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาท
อาจจะไม่คุ้มค่าถ้าเกิดว่ามาร่วมประมูลโดยเสนอให้เคาะราคาครั้งหนึ่งเนี่ย
ลดลงมาได้ไหมเป็นครั้งละห้าหมื่นบาท
ดังนั้นจะนำเสนอดังกล่าวให้ที่ประชุมบอร์ด
คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนำเบอร์เลขสวยที่เหลือทั้งเจ็ดเบอร์อีกเจ็ดเบอร์ทั้งหมดนะครับ

พร้อมกับที่จะเอาเบอร์สวยในหมายเลขอื่นนะครับคือ
คาดว่าจะเปิดประมูลได้นะครับอีกรอบนะก็ประมาณ
ไตรมาสแรกของปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
เขาบอกว่านับลงมาทีละห้าหมื่นได้ไหม

คล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับว่าเขามองว่าราคามันสูงมากเกินไปหรือเปล่า

ปัญหาต่างๆในวันนี้นะครับ ผมจะนำ
เข้าหารือในคณะกรรมการกตคอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เล่าสภาพปัญหาต่างๆให้ฟัง
สำหรับผู้ชนะการประมูลต้องชำระเงิน
ประมูลในราคาที่เสนอนะครับพร้อมกับภาษีมูลค่าเพิ่ม
ภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่
รับรองผลการประมูลครับหลังจากวางเงินประกัน
เป็นเช็คเงินสดราคาร้อยละสิบของราคา